มาต่อที่เรื่องของร้านอาหารกันบ้าง
คุณผู้ชมครับทางด้านของกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจร้านอาหารก็ยอมรับนะครับว่า
เศรษฐกิจโลกนั้นชะลอตัวแบบนี้เป็นอุปสรรคสำคัญ
ทำให้ร้านอาหารนั้นเติบโตได้ช้าแข่งขันช้า
ต้องมีการปรับกลยุทธ์ปรับการแข่งขันเพื่อความอยู่รอด

กินก่อนจ่ายทีหลังผ่อนค่ารับประทานได้นานถึง สาม เดือน
เพื่อกระตุ้นการจับจ่ายในกลุ่มผู้บริโภคคนไทย
วบคู่กับกิจกรรมทางการตลาดอื่น
ไม่ว่าจะเป็นการลุ้นโชคลุ้นคูปองส่วนลด
เพื่อรองรับพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน
และสภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัว

แทนการลดราคาสินค้าและบริการ การแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าจากปีที่แล้วเนี่ยเนื่องจาก
ว่าพอเศรษฐกิจชะลอตัวลงเนี่ยทุกคนก็เริ่มออกมาแข่งขันในเรื่องของราคามากขึ้นจะมีการแข่งขันโปรโมชั่นที่ดุเดือดมากขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนของโออิชิเองเนี่ยแทนที่เราจะไปแข่งขันในเรื่องของราคาเราคิดว่าเป็นการแข่งขันที่เป็นระยะสั้นนะครับมันคงไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงหันมาปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพมากขึ้นนะครับมาปรับปรุงในเรื่องของโมเดลในเรื่องของ
Service และเพิ่มเพิ่มมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนะครับเอ่อสำหรับแคมเปญที่เอ่อก็ให้โปรโมชั่น

หรือเรื่องของราคาเนี่ยเราคงทำไม่มาก
แต่คงเอาไปทำระยะสั้นๆกระตุ้นเป็นระยะระยะ

เนี่ย ก็เรียกว่ามีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เจริญเติบโตสูงนะครับก็ประมาณ
แต่ปีที่แล้วนะค่อนข้างจะซบเซาไปนิดหนึ่งก็

ถ้าโตได้เท่าปีที่แล้วผมถือว่าดีมาก
แล้วครับเนื่องจากว่าปีนี้นะในภาพรวมของเศรษฐกิจโลกเนี่ย

ซึ่งมันจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจไทย
แม้คุณภาพยังคงเป็นสิ่งสำคัญของธุรกิจร้านอาหาร
แต่ก็ยังมีอีกหลายแบรนด์ที่หันมาทำสงครามเรื่องราคา
เพื่อตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายด้วยเช่นกัน
ปรับสูตรใหม่ด้วยการเพิ่มปริมาณในราคาที่ถูกลง
ขณะที่นโยบายเพิ่มคุณภาพมากกว่าลดราคาอาหาร
ยังคงเป็นนโยบายที่ธุรกิจร้านอาหารเชนให้ความสำคัญอยู่
ซึ่งมีธุรกิจร้านอาหารในเครือทั้งหมด สิบสอง แบรนด์
มีสาขาทั่วประเทศมากกว่า แปดร้อย สาขา
มองว่าธุรกิจร้านอาหารยังคงขับเคี่ยวกันอย่างรุนแรง
แต่สถานการณ์ร้านอาหารก็ดีขึ้นกว่าปีที่แล้ว

ในเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคา
แต่ก็ไม่ได้แบบว่าถูกมากจนเราลดคุณภาพของเรานะฮะ
คือเราก็ยังคงตอกย้ำในเรื่องของคุณภาพต้องสูง
แล้วก็ ให้ในปริมาณที่ลูกค้าเห็นแล้วมันมีความคุ้มค่า
ธุรกิจอาหารเนี่ยผมมองว่า
คือคนไทยเนี่ยอย่างไรก็ต้องทานอาหาร

แต่ต่างจังหวัดเองซึ่งเรามีสัดส่วนเนี่ย
ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยยอดขายอยู่ในต่างจังหวัด
เพราะฉะนั้นเนี่ยต่างจังหวัดตอนนี้เนี่ยก็คือเขาเข้ามาใช้บริการเรา
ตัวเลือกอาจจะไม่มากเท่ากับในกรุงเทพ
ก็ผมว่าลูกค้าก็ยังให้การตอบรับที่ดีอยู่
การแข่งขันทางธุรกิจที่ร้อนแรงคือปัจจัยที่ทำให้ผู้บริโภค
คาดหวังโปรโมชั่นทางการตลาดจากร้านอาหารต่างๆด้วยเช่นกัน
ก็คือเหมือนอยากให้ถ้าพาพ่อ
แม่ไปอะค่ะก็คือเหมือนมีส่วนลดหรือมีโปรโมชั่นพิเศษให้กับครอบครัวค่ะ
ก็เฉพาะผู้สูงอายุก็ได้ค่ะไม่จำเป็นว่าจะเป็นแต่เฉพาะตัวเอง
ก็คือเหมือนพาพ่อแม่ไปได้ส่วนลดพิเศษหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ศูนย์วิจัยกสิกรได้ออกมาประเมินว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ธุรกิจร้านอาหารจะมีการแข่งขันกันอย่างรุนแรง มีมูลค่าทางการตลาดประมาณ สามแสนแปดหมื่น ล้านบาท
ซึ่งเป็นผลมาจากปัจจัยด้านค่าใช้จ่ายในการรับประทานอาหารของคนไทยต่อคนต่อครั้งที่ปรับตัวสูงขึ้น
ขณะที่แบรนด์ร้านอาหารใหญ่ๆยังคงได้เปรียบในความสามารถด้านการสั่งซื้อวัตถุดิบ
การเลือกทำเลที่ตั้งเพื่อขยายสาขา และการตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค
ทิตภาสิริพิพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน